ถูกต้อง รายการมนุษย์ดูหนังของเราเนี่ย ไม่เคยมีแขกรับเชิญมาก่อนเลย ฉันเป็นคนแรกบ่อยมาก

ก็เลยเลือกคนที่มีความสัมพันธ์กับเรา

เราเคยมีความสัมพันธ์กันเหรอ เรา
เราก็เคยมีความสัมพันธ์กันไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง

นี่คือพี่ก๊อฟธันวาลินสุขพิสิทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คือบางคนอาจจะรู้จักพี่ก๊อฟในฐานะของเอ่ออดีตนักการเมืองนะ อดีต

ถ้าเกิดเป็นคนรุ่นก่อนนั้นก็จะรู้จักว่าแบบอ่าเป็นผู้กำกับภาพยนตร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ภาพยนตร์สั้นภาพยนตร์ขนาดยาวอะไรก็ว่า

นอกจากเป็นอดีตสสแล้ว เขายังเป็นนายกมาก่อนด้วยคนเนี้ย

นายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยคนที่ห้าค่ะ

ใช่ ก็มีคำว่านายกนะ เออ

อดีตนายกแล้ว ทุกวันนี้ก็เป็นผู้กำกับจ้า
จริงๆเป็นเป็นผู้กำกับมาก่อนที่จะเป็นอดีตนายกและอดีตสสนะคะ ใช่

รู้ว่าเธอเป็นผู้กำกับมาสองทศวรรษแล้วโอ้โห สองทศวรรษกี่ปีนะ ยี่สิบปี ยี่สิบปี ก็ดูมีประสบการณ์ไง อีดอกแก
เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในวงการ มายาวนาน ค่ะ

พี่กอล์ฟมีผลงานอะไรบ้างในฐานะผู้กำกับครับ
ปัจจุบันนะคะในปีนี้ปี หกสิบห้า นะคะ
ก็มีซีรีส์ข้ามปีมาก็มีสั่งใจให้หยุดรักเธอ

และปัจจุบันนี้ที่ on air อยู่นะคะ ก็ซีรีส์เจนนี่กลางวันครับกลางคืนค่ะ

ก็เป็นปีที่เราหันมาทำซีรีส์วายอย่างงี้ป่ะ ใช่
ใช่ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยทำซีรีส์วายมาก่อน
คือเมื่อก่อนเนี้ยทุกคนจะคิดว่า อ๋อก๊อฟธันวารินเหรอ
น่าจะทำซีรีส์วายมาก่อนแล้วแหละ ทั้งทั้งที่ไม่เคยทำเลย
พูดเรื่องคนรักที่เป็นเพศเดียวกันหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืมปีนี้แหละ เดี๋ยวนะแล้วอินนี่ก็แบบอือเหมือนไม่เคยรู้มาก่อนว่าพี่ก๊อฟทำซีรีส์วาย
เอาเขาก็ต้องทำหน้าที่เป็นเหมือนคนฟังไง ไม่ ใช่เป็น
ก็ไม่มีรูปคู่ใครคอยรับคอยส่งอะไรเลย
ไม่คือจะบอกว่าจริง ๆ มันอยู่ในซีรีส์เรื่องนั้นไง
ก็จริงๆก็ตะกี้ซีรีส์ที่พี่ก๊อฟบอกนะครับ หกศูนย์เก้า Bedtime Story ฉันก็อยู่ในเรื่องนั้นด้วย
ก็มีเคนจิเล่นด้วยนะคะ ซึ่งไม่รู้พลิกบทบาทหรือเปล่า แต่เคนจิก็เล่นเป็นตัวร้ายในเรื่องนี้
ก็น่าจะพลิกแหละเพราะปกติก็เป็นคนดีมาตลอด

อะไรวะ หน้าตาก็ไม่น่าใช่ หน้าตา
ตายแล้ว แต่ว่าฝีมือไงเขาเลือกจากฝีมือ

การที่เราอยู่มา ยี่สิบ ปีมันไม่ได้แปลว่าเราแก่พี่ก๊อฟ
เราไม่ได้แก่อายุไม่ได้แก่ที่หน้าตา

ขอย้อนไปหน่อย ไม่นานหรอก

คือพี่ก๊อฟเดบิวต์จากการเป็นผู้กำกับหนังสั้นถูกป่ะ

ในยุคนั้นกำลังเฟื่องฟูว่าแบบเฮ้ยทำหนังสั้นกันเถอะมา
เฟื่องฟูเฮียอะไรไม่มีใครรู้จักเลยนะยี่สิบปีที่แล้วอะ
ไม่สิหมายถึงว่ามันกำลังเริ่มแบบมีคนทำหนังสั้นมากขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้

ไม่ใช่ ตอนนั้นก็การประกวดภาพยนตร์สั้นไทยครั้งที่ห้าแล้ว
ครั้งที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีคนประกวดแบบ สิบ ยี่สิบ

ใช่บอกครั้งที่ห้าก็ยังหลักสิบอยู่ป่ะวะ
แล้วหลังๆจากนั้นถึงค่อยมาเป็นหลักหลักร้อยสองร้อยสามร้อยซึ่งปัจจุบันนี้มันหลายร้อยแล้วไง

ไม่มีใครรู้จักเลย เราถือพอร์ตหรือพูดคำว่าหนังสั้นทุกคนจะฮะอะไรเหรอ

มันคืออะไรอยู่เลย เมื่อก่อนไม่มีจริง
รู้จักหนังสั้นไหมทุกวันเนี่ยถามทีมงานรู้ใช่ไหม

แต่เมื่อก่อนไม่มีใครรู้จริงๆนะ ตั้งแต่แบบพี่เจ้ยมาครั้งแรกๆอะเนาะ
พี่เจ้ยแบบช่วงนั้นมีอภิชาติพงศ์ใช่แล้วเราก็เข้าตามๆมาจากอาทิตย์อัศรัตน์บุญส่งนาคผู้
คุยกับพี่กอฟนี่เหมือนอ่านศิลาจารึกเหมือนกันนะ คือเราได้รู้ในสิ่งที่เราไม่รู้ไง

ไม่เพราะว่าเราก็จะนึกว่าแบบเฮ้ยช่วงนั้นหนังสั้นมันกำลังเริ่มบูมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
โจ๊กว่าที่พูดชื่อมันแบบเนี่ยรู้จักแค่พี่เจ้าคนเดียว
ลีเคยได้ยิน แต่ที่ เหลือคือ ใชอาทิตย์อัศรัตน์ พี่ลีที่เป็น่ มือตัดต่อไม่สิแต่เดี๋ยวถ้าคนฟังรายการเขาอาจจะแบบว่าใครใครบ้างอะไรเงี้ย
ก็ไป search วิกิดูเอา คือทุกวันนี้เทค มีมี search ชื่อพี่ก๊อฟในวิกิก็ได้

ไม่รู้จักก็ไปเปิดเอานะ ไม่ใช่ว่ามานั่งงงๆใครวะอะไรอย่างเงี้ยจริง ๆ เปิด ได้ ใช่ค่ะมี ไม่แต่ ทุกคนก็มีบทบาทในวงการ
ทำไมถึงลุกขึ้นมาจากที่เป็นคุณครูเนี่ยลุกขึ้นมาทำหนังสั้น
จริงๆก่อนเป็นคุณครูอะค่ะทำละครเวทีมาตั้งแต่อยู่ม .ห้า
ก็คือมีความใฝ่ทางด้านนี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ว่าตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าเขียนบทกำกับแล้วก็เป็นนางเอกเองเลย

ไม่ใช่เพราะว่าอะไร ไม่มีคนเรียกไปเป็นนางเอกไง

เดี๋ยวเดี๋ยว มึงอยู่ มห้ามึงใครจะเลือกมึงไปเป็นนางเอก เรา เราบูลลี่ไปเนี่ย
คืออยู่มห้าแปลว่าเป็นกระเทยหัวโปกเป็นกระเทยเด็กนึกออกปะ ผม ยังเป็นผม สั้น

ต้องเขียนขึ้นมาเองทำเองบอกอาจารย์คะหนูอยากทำละครเวทีประกวด
เป็นตัวแทนโรงเรียนไปประกวดระดับจังหวัด
หนูขอเขียนบทเองกำกับเองแล้วก็เป็นนางเอกเอง
กูเป็นเองหมดทุกอย่างใครจะมาคัดค้านก็ไม่มีอยู่แล้ว

แล้วตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกว่า เออ มันเป็นแบบการเล่าเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองอะ
เพราะตอนนั้นเป็นกระเทยเนาะแล้วจะไปเล่าชีวิตแบบผู้ชายมาแย่งกันมันก็เป็นไปไม่ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยกูก็เขียนขึ้นมาก็คือเรื่องวันทอง

ใช่ แต่เป็นวันทองพูดภาษาอังกฤษนะคะ เพราะมันเป็นแบบละครภาษาอังกฤษไงประกวดระดับจังหวัด
ละครเวทีเรื่องแรกที่ทำแล้วได้รางวัลก็คือนี่แหละ
ก็มันก็ภูมิใจมากตอนนั้นบนเวทีมันแบบเฮ้ยโลกของกูมีผู้ชายมาแย่งกัน

รู้สึกว่า เออมันก็ได้ ได้ใช้ชีวิตอีกชีวิตหนึ่ง
อยู่มหาวิทยาลัยก็ทำละครเวทีทั้งที่ไม่ได้เรียนหรอกนะ

ตอนนั้นเราก็เรียน มนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์เอกภาษาฝรั่งเศส

แล้วพอเรียนจบเราก็อยากทำ ละครเวที

แต่ไม่ได้เล่น เข้ารอบแต่ร้องเพลงไม่ไม่เก่ง
เขาก็เรียกไปแคสละครโทรทัศน์เรื่องชายไม่จริงหญิงแท้
เข้าวงการครั้งแรกเป็นนักแสดง
แล้วก็ถึงมารู้จักกับการทำหนังสั้น
ใช่ใช่ตอนนั้นพอเป็นนักแสดงปุ๊บก็โดนแบนเลยจ้ะ
เขาบอกห้ามกระเทยออกทีวีเพราะจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับเด็กและเยาวชน
สำนักนายกออกจดหมายมาทุกช่องเลยจ้ะ

กระเทยก็ต้องกลับไปเป็นครูสอนภาษาอังกฤษเหมือนเดิม

อกหักเข้าวงการครั้งแรกกำลังดังเลย โดนแบนก่อน

ระหว่างเป็นครูก็เลยเห็นเขามีประกวดหนังสั้น
หนังสั้นคืออะไรวะกูไม่เห็นรู้จักเลย
ก็เลยไม่รู้จักหรอกก็ไปไปไปไปยืมกล้องโฮมวิดีโอของลุง อ่าสมัย
ก็ไปยืมให้ลุงสอนใช้ลุงบอกอ๋อกดปุ่มสีแดงเนี่ยบันทึกจบ

ทำเองเลยจ้ะก็เริ่มเรื่องแหวนเรื่องแรกเลย
นั่นแหละที่ปีที่บอกอะ ได้รางวงได้รางวัล

ได้รางวงรางวัลได้ไปต่างประเทศ
ทำเองเขียนบทเอง ตั ดต่อ เองใช่ถ่ายเองด้วยนะ One man production

ที่แบบเพื่อนไม่รู้จักหรอกตอนนั้นก็เอาเพื่อนมา
เฮ้ยมึงมึงเนี่ยเดี๋ยวกูวางเฟรมให้อย่างนี้อย่างนี้
วางนี้ไม่ได้เอามืออย่างนี้นะ เอากล้องนะมาวางให้มันอย่างนี้
เดี๋ยวมึงกดอันนี้ เดี๋ยวกูจะวิ่งไปเล่นนะ เดี๋ยวกูจะนั่งอยู่ตรงนู้น
แล้วมึงก็พอกูบอก action มึงก็กดอัดนะเราก็กดอัด
พอเราก็นั่งอยู่ปุ๊บ action เราก็เล่นเล่นเล่นเล่นเล่นพอรู้สึกว่าพอแล้ว
Cut แล้วก็วิ่งมามาดู

เล่นเองกำกับเองที่แท้ เขียน เอง ถ่าย เองเล่นเองกำกับเองเขียน บทเอง
ใช่แล้วกล้องก็แบบแล้วเพื่อนสนิทกันไง
เราก็เล่นของเราไปอยู่หลังยะโมเนาะตอนนั้นก็อยู่โคราช

คนที่มาถ่ายก็เป็นกระเทยก็ขำเพื่อน
เสร็จพอตัดตรงตัดต่อ แต่ตัดต่อด้วยวิดีโอนะ
เวลาเราอัดเทปเมื่อก่อนจะมีเทปเทปคาสเซ็ต
แล้วก็มีทีวี แล้วก็มีเครื่องอัดวิดีโอ
เหมือนเราอัดเทปมาก่อน ต้องใช้วิธีตัดต่อวิธีนี
เพราะว่าเราก็ไม่ได้เรียนไม่มีคอมไม่มีอะไรแบบที่จะไม่รู้จักการตัดต่อ
ก็ตัดต่อวิธีนี้แล้วก็ส่งหนังไป

แน่นอนหนังแบบ งงมากทุกคนแบบ ชื่นชมมาก แน่นอนสิ ดิบมาก
แบบว่าหนังมันแบบสดใหม่แบบ origi อะไรอย่างงี้เออ

ก็เลยชอบในการเล่าเรื่องด้วยหนัง
ใช่ใช่ตอนนั้นเรารู้สึกว่ามันมันเป็นเรื่องที่เราอยากเล่า
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถามว่าอินไหม

เพราะบ้านเราอะทำขนมกะหรี่ปั๊บขายอยู่ตรงโรงแรม
ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราไฮโซไงเราเป็นครูใช่ไหม
แบบ แปลงตัวเออไกลเด็ก เล่าเรื่อง ไกลตัว ได้ challenge บท ไกลตัวบ้าง เป็น บทที่ไกลตัว ได้ challenge ได้แบบ

มึงกูก็ดูสูงส่งปะ เออกูรู้สึกว่ากู challenge กูอยากเป็นกระเทยบ้านนอก แต่บ้านก็อยู่ โคราชนะ แต่กูก็อยากเป็นกระเทยบ้านนอก ขอโทษได้ปะล่ะ เออเออดีดี อ่า

จำได้เลยว่ามีฉากหนึ่งแบบกระเทยแบบว่าโดนนักเลงแทงตายหลังยะโม

แล้วปรากฏว่าตุ๊กตุ๊กขับผ่าน ไปแจ้งตำรวจ

แล้วก็แบบแทงตายแล้วก็นอนอยู่ตายเลือดอยู่ข้างถนนไง

แต่ตำรวจตกใจกว่ากูอีก

คือแบบว่าคือตำรวจนึกว่าแบบเหี้ย

ศพสะดุ้งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกโอ๊ยขอโทษพี่ขอโทษ
เวลาใครมาแจ้งจะรู้อ๋อนี่มันกองถ่ายหนังสั้น

จบวิศวะมาจากมหาวิทยาลัยที่เรียน อยู่ม ค.นี่ ส่งบ

แต่ว่าวินคนอื่นเนี่ยเป็นอาจารย์ที่มาที่วิไลหมด

เออทุกคนก็เลยแบบนึกนึกว่าหนังเราตอนนั้นเป็นแบบ

มันดู เออมันเหมือนแบบการแอบ เป็นอย่างนั้น ใช้วิน

ซึ่งจริงมันก็ส่งต่อมาถึงการทำหนังยาวถูกไหม ใช่

ในความที่มันดูสมจริงดูมีความหลากหลายของบทบาทอะไรเงี้ย อื

ซึ่งทำแล้วก็ โดน แบน โดน แบน

ซึ่งตะเกียเปิดในวิกิก็คือเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ได้ฉายล่าสุดด้วย
งงชีวิตมากคือ หนังเรื่องแรกที่เป็นหนังยาวเรื่อง แรก งงมากเออ
คือหนังเรื่องล่าสุดที่เพิ่งฉายไป กูยังไม่มีหนังใหม่เลย

มันเป็นไปได้ไงชีวิตคนคนหนึ่งมึงบ้าหรือเปล่า
คือมึงทำหนังมาเป็นเรื่องแรกแต่มึงโดน แบน เออ
แล้วในขณะที่มึงต่อสู้มึงฉายไปอีกเจ็ดแปดเรื่อง
แล้วเรื่องล่าสุดที่ฉายไปปัจจุบันเนี้ยคือเรื่องแรกของกู

แต่ตอนฉายมันฉายปี

ใช่หก ศูนย์ ใช่ เห็นเห็นเขียนว่าหก ศูนย์ในในวิ กิแถวๆนั้น แถวๆนั้น

อยากให้เล่าสักหน่อยสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะว่าแบบ

เราก็ไม่รู้เหมือนกันมันน่าจะมีหลายสาเหตุ

หรือยังไม่เคยดูว่า เอ๊ะทำไมมันถึงเป็นโดนแบน
แล้วมันเป็นหนังไทยเรื่องแรก

พอมีพรบภาพยนตร์ปี ห้าหนึ่ง ที่มีเรตติ้ง

ต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป
แล้วตรวจบัตรประชาชนมันเท่ตอนนั้น

เพราะฉะนั้นเนื้อหาเนี่ยมันก็จะหมิ่นเหม่ศีลธรรมแล้วแหละ
มันเล่าเรื่องของแบบครอบครัว
ที่มีเอ่อพี่สาวเป็นกระเทยแต่งหญิง อืมก็

เสร็จแล้วคราวนี้ก็มี

น้องชายด้วยก็หนีออกจากบ้านไปใช้ชีวิตเป็น

แต่ในการที่ไปใช้ชีวิตเป็นโสเภณีเด็กเนี่ย

ทำให้เขาเกิดความเข้าใจเรื่องความหลากหลายทางเพศ

อ่านี่เป็นธีมหลักๆเล่าเราย่อๆเนาะ

หรืออยากดูก็ไปกดที่แอปนะ
ขายของนิดนึงมันเป็นหนังที่ เออ แต่ควรดูแต่ควรดู

ได้รับการขึ้นทะเบียนโดยหอภาพยนตร์

ก็ ไปดู นะฮะนะฮะ ชอบการที่ยำ เป๊ะมากเป๊ะมาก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

เพราะฉะนั้นมันก็เลยโดนแบน
ทั้งทั้งที่ก่อนหน้าที่จะมาเข้าโรงที่เมืองไทยเนี่ย

ซึ่งตอนนั้นภูมิใจมากเพราะว่ากรรมการ

ภูมิใจจนทุกวันนี้ว่าเออครั้งหนึ่งเราได้เจอกับ

เราก็อุทธรณ์ต่อคณะบอร์ดภาพยนตร์แห่งชาติ

เราถือว่าชนะแต่ว่า

คือเขาแบนด้วยเหตุผลที่บอกว่าหนังเราเนี่ย

ว่าหนังเราเนี่ยไม่สมควรโดนแบน

ผิดศีลธรรมอันดี เราก็ต่อสู้ไป

หนังเรื่องนี้ยังคงโดนแบนอยู่
เพราะมีฉากในหนังเนี่ย

เป็นหนังโป๊ซึ่งในเมืองไทย
หนังโป๊เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย
ถ้าเอา สาม วินาทีนี้ออก

ก็ในเมื่อเราต่อสู้คำว่าผิดศีลธรรมอันดี
ศาลบอกว่ามันไม่ได้ผิดศีลธรรมอันดี
แต่มันมี สาม วิที่ผิดกฎหมาย
ซึ่งเราไม่ได้ถูกฟ้องหรือเราไม่ได้ฟ้อง

เพราะฉะนั้นเราก็แว็บดำตรง สาม วิ

แล้วก็เราก็เป็นนักแสดง

แล้วก็คนทำ costume

และชิงนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมสุพรรณหงส์
หนังยาวเรื่องแรกเขาก็เลยแบบ
ลงทุนทำเองทุกในทุกกระบวนการไง

หนังยาวเรื่องแรกของฉันนี่อยู่ในนั้น

จะบอกว่าจริงๆแล้วเคนรู้จักพี่กอฟอะจากหนัง
เขาหยิบประเด็นนี้มาสอนพวกเค้นด้วยว่า
ในวงการภาพยนตร์เนี่ยมันก็มีเรื่องแบบว่า

ชื่อเสียงพี่ก๊อฟมาจากอันนี้เพราะว่าอาจารย์เราเอาเรื่อง
พี่กอฟแบบเออมาเล่าให้ฟังแล้วมันก็รู้สึกว่า
เออเขาเป็นใครแบบตอนนั้นเราก็ตั้งคำถามว่าเออเรายังไม่รู้จักเขานะตอนนั้นยังไม่รู้จักกันอะไร
ก็เลยแบบเออเราได้ยินชื่อเขาจากหนังเรื่องนี้เหมือนกัน
สร้างคำถามแก่สังคมว่าแบบอ่าทำไมเราถึงไม่มีสิทธิเสรีภาพในการเล่าเรื่อง ใช่ แบบ
ใช่เพราะว่าตอนนั้นเราก็ต่อสู้เรื่องนี้ ตอนนั้นผู้กำกับที่มาต่อสู้เพื่อหนังของตัวเองแบบนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีอืม

เพราะตอนนั้นเขาออกมาต่อสู้เรื่องพรบภาพยนตร์กัน แต่พอหนังโดนแบนอะเราก็มาต่อสู้เพื่อเพื่อหนังเรา
เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้รับการเลือกตั้งจากสมาคมผู้กำกับผู้กำกับในสมาคมเลือกตั้งกันให้เราเป็นนายก สมาคม ผู้กำกับภาพยนตร์ไทยใช่ก็เลยได้เป็นนายก

แต่ว่าเก่งมากนะ ในระหว่างที่แบบกำลังต่อสู้ก็คือทำหนังเรื่องอื่นไปด้วยไง

มันเป็นไปได้ไหมว่าเราทำเรื่องเนี้ยให้คนเห็นเรื่อยๆอะคนมันเลยเริ่มคุ้นชินกับเออความหลากหลาย หรือความรุนแรงอะไรที่เราเสนอนำเสนอออกมาอะไรเงี้ย

ใช่เพราะเราก็ไม่ได้บอกว่าเป็นกระเทยมันจะลำบากกว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงเราพยายามบอกว่าเฮ้ยความเป็นมนุษย์อะมันก็เหมือนกันหมด
ทำให้สังคมรู้จักว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติผ่านผล งานของเรามาตั้งแต่แรก อืม
อืม เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็เป็น ผู้ชายคนหนึ่ง
เกิดมาใช่เป็นผู้ชายค่ะ แล้วเราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ เพราะบางทีแบบพอพอเป็นผู้ชายตอนนั้นเรารู้สึกเหนื่อยจังเลยไม่อยากเป็น
พอเป็นพออยากเป็นผู้หญิงก็ต้องอยู่ในกรอบของกระเทยใช่ไหมคะ พอ อ่า
พอเป็นกระเทยแล้วรู้สึกว่าโหเป็นกระเทยมันเหนื่อยเราไม่อยากกินยาคุม เราไม่อยากมีนมเราไม่อยากแปลงเพศ อืม
ลองเป็นเกย์ดูไหมเอาลองเป็นดูลองเป็นเสร็จ เอ้ยเราก็ไม่ได้อยากนี้เราก็ยังอยากแต่งหญิงอยู่ แต่เราก็ไม่ได้ยัง ไม่ได้อยากแปลงเพศนะ อืม เออ
บางวันเราก็อยากจะแต่งผู้ชาย บางวันเราก็อยากจะแต่งหญิง รู้สึกว่าทำไมเราต้องอยู่ในกรอบ
กรอบบทบาททางเพศที่สังคมกำหนด ทั้งทั้งที่ไม่ว่าเราอยู่ตรงไหนอะเราก็เป็นตัวของเราเองตลอด
มันอาจจะมีความลื่นไหลทางเพศ ซึ่งสามารถ เปลี่ยนแปลงได้ ในฐานะที่เป็นมนุษย์นะมันก็เปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ อืม

จริงก็อยู่ในหนังหลายเรื่องของพี่ก๊อฟที่พูดเรื่องนี้
อะทีนี้อยากถามว่าทำไมจู่ๆมาจับพวกซีรีส์วาย

ซึ่งแน่นอนตอนแรกๆเนี่ยคนอาจจะคิดรู้สึกว่าสาววายนะฮะจะรู้สึกมันคนละเรื่อง
ค่อยๆทำความเข้าใจกันไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเรามันคือเรื่องเดียวกัน
ถามว่าทำไมมาทำซีรีส์วายแน่นอนมันเป็นตลาดใช่ไหมฮะ

แล้วก็แบบไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆด้วย
ซึ่งพูดถึงการทวงสิทธิเสรีภาพในการเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่อยู่ในโรงเรียนและอยู่ในสังคม
เขามาไกล คือพอให้เรียบมาไกลขนาดไหน

Digital platform มัน disrupt วงการหนังหรือเปล่า อืม
ทุกคนก็จะแบบว่าประมาณแบบหนังต้องดูในโรง เออ

มันไม่จำเป็นที่จะมามา dis ลง disrupt อะไร
เราบอกว่า เราต้องปรับตัวเองสิ อืม

เราไม่ใช่ว่าไปรอตายไปพร้อมโรงหนัง
เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำหนังกลางๆ หรือว่าหนังรูปแบบที่มีคนดูเฉพาะอะ

แล้วแต่ว่าเป็นหนังแบบไหนจะคุยอะไรกับใคร
ใช่ แล้วตอนนี้เรารู้สึกว่าเราต้องการมีคอนเทนต์ที่คุยกับคนทั่วโลก
ถ้าเรากำลังทำหนังเพื่อพูดกับแฟนคลับ หรือคนที่อยากดูจากทุกมุมโลก

คือพูดง่ายคือมันมีความเป็นไปได้อีกหลาย ๆ อย่าง
แน่นอนค่ะ อืม อืม นี่ อืม
ในฐานะที่แบบอยู่กับพี่ก๊อฟมาตั้งแต่สมัยเขาทำหนังสั้นน่ะ
เรารู้จักกับพี่ก๊อฟครั้งแรกที่

ใช่ กำลังจะถามเลยว่าเอ๊ะเราไป คือมึงจะบอกว่าคนละรุ่นกัน
ไม่ไม่มันคือหนังชื่อเขาชนไก่ อ๋อหนังชื่อเขาชนไก่
หนังวัยรุ่นชื่อเขาชนไก่ตอนนั้นเนี่ย
เราถูก assign ให้มาเป็นคนที่ประสานงานระหว่างนักแสดงกับผู้ กำกับ อืม

ก็เลยรู้จักกันแล้วก็สักพักก็เริ่มอะมาเล่นหนังกัน

คือถ้าบทแก้ผ้าแก้ผ่อนเนี่ยก็จะติดต่อเฟรมตลอด

ตอนแรกนึกว่ามันจะไปเล่นหนังโป๊แล้วนะ จริงเหรอ
ก่อนจะมาทุกวันนี้เพราะว่าแบบบทแบบนั้นบทแก้ผ้าแก้ผ่อนอะไรเงี้ยยี่แบบรับเล่น ถนัดเลย

และอันนี้ก็จะเป็นแบบเออเล่นได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย

ใช่ก็เป็นแนวแนวแก้ผ้าแก้ผ่อน

เอาได้ได้แต่ก็โดยที่ไม่ถามว่าคืออะไรด้วยนะ
ใช่ด้วยความด้วยความที่เราสนิทกันมาตั้งตั้งแต่ไหนแต่ไร

ได้พี่แต่คือมีความช็อกหน่อยนึงตอนนั้นว่า
ไม่เห็นบอกกูก่อนว่าต้องขนาดนี้อะไรเงี้ย
คือไม่รู้ไม่ไม่รู้ว่าถึงเลเวลไหน เออไม่รู้ว่าถึง

เล่นไปก็หลุดไปไหม คือยังไงเอาทิชชู่แปะแล้วก็เทป
กันมันจะอยู่ไหมล่ะเหงื่อเหงื่อล่ะบ้านไม่ได้มีแอร์ คนตื่นเต้นเลยอะอยากดูแล้วอยากดูแล้ว
ไปดู เออไปดูไปดู ไปดูได้อย่าอย่า ไม่แล้วคน

ก็แบบโดนด่าในโซเชียล ว่าเนี่ยทำหนังสนองตัณหาอยากได้ผู้ชายคนนี้ละสิ คุณนึกในใจ ว่า ผู้ชายคนนี้
กูอยากได้อีเปรมกู กูต้อง กูจะต้องทำหนัง เพื่อ ให้ได้มันเลยเหรอ คือแบบเออแล้วก็ แบบเป็นพี่น้องกันซึ่งสนิทกันแต่คนอื่น เขาไม่รู้ไง เขานึกว่าสนอง ตัณหาคง อยากได้ ผู้ชายแหละอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไปนานแล้ว เออ ต้องทำไมทำไม ต้องทำหนังถูกไหม เออ เออ อ๋อเออ คนนึก ว่านี่แบบอุ้ยนี่เด็กพี่ก๊อฟเขา ไม่รู้เขา ไม่รู้เออ

สีส้มแล้วก็หัด เล่นได้เล่น ต้องต้องแต่งแบบเป็นผ้าผ้า
มีแน่นอนมีผ้าแล้วก็เอาเอาถังน้ำอะ ถังน้ำ
ถังน้ำแกลลอนน่ะ มาเป็นกระถางธูปแบบสะบัด มันคือ เออ
แบบเปิดโลกการเป็นแบบหนังกระเทยอะหู เรื่องแบบนี้ เออ
คือตอนนั้นคือล้ำมาก คือแบบกระเทยดูแล้วดูอีกดูแล้ว อืม
ดูอีกไม่รู้ กี่รอบ หนังหนังใช่หนังจีน ฮ่องกงเพราะฉะนั้นหนังจีนเนาะอืม
เนี่ยเรามาจากการดูหนัง ฮ่องกง ดูเรื่องเราก็ ดูตัวละครดูเรื่อง
เลยแบบเราไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าใครกำกับหรือเราไม่ได้
ดูหนังแบบ สุนทรียะเรื่อง แบบนั้น ใช่ เราก็ไม่ได้โฟกัสเอออืม อืม อืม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
คนนี้มีสไตล์นี้เพราะเราไม่ได้เรียนหนังหรืออะไรไง

แต่ว่าก็ไม่ได้มีแบบฉันอยากเป็นอย่างภูมิกับคนนี้

ถึงแม้ว่าพอเราทำหนังแล้วมีคนแบบเรียกเราแบบ

หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ เราก็ดูหนังเปโดนะ อ่าอ่า

เราก็ไม่ได้จัดขนาดเขา อยู่ดี อะไรอย่างเงี้ยอืมอืมอืม
ก็คือตั้งแต่ที่สนใจหนังมาเนี่ย

เหมือนตัวละครหรือว่า ซีรีส์เรื่องอะไรไหม

มีหนังเรื่องไหนที่แบบเราดูแล้วเอ้ยซีรีส์เรื่องนี้แบบ

มันเหมือนชีวิต ฉันเลยว่ะ เนี่ยตัวฉัน มี

ประทับใจมากๆแล้วรู้สึกแบบ

แต่กูก็ไม่ได้บ้าขนาดนั้นหรือกูบ้าอย่างนี้ก็ไม่รู้

พระเอกอยากแบบเป็นนักเขียนแล้วมันก็พยายามจะแบบ
Support จนแบบ ทำทุกอย่างสุดลิ่มทิ่ม ทำทุกอย่าง

มันเชื่อหรือเพราะสิ่งที่มัน

ควักตาตัวเองออกไปเลยแล้วกันกูไม่อยากเห็นโลกใบนี้ไปแล้ว

หนังคลาสสิกขนาดนี้ใครไม่เคยดูมึงก็ไปดูแล้วกัน

ก่อนอะเราก็เป็นคนสุดโต่งแบบมาก ๆ เรารู้สึกแบบหู character มึงสุดมากอะมันเป็นผู้หญิงที่แบบสุด มากคลั่งรัก คลั่งรัก
เมื่อก่อนตัวเองเป็นคนแบบ นั้นแล้ว ตั้งแต่เด็กเราก็บอกตัวเองว่า แบบนี้
แล้วทุกคนก็บอกว่าอีก๊อฟมันเป็นไปไม่ได้มึงเป็นกระเทยอยู่บ้านนอก

แล้วมึงจะมาทำอะไรมึงเป็นไปไม่ได้
มึงจะมาเป็นผู้กำกับมึงเป็นมึงเรียนอะไรอยู่มึงเป็น ไม่ได้
เรียนมาอย่างนี้จะไปทำได้ยังไง
ใช่เรารู้สึกแบบตอนนั้นเราเป็นคนบ้าหรือเปล่าอะ
ก็ไม่รู้อะแต่ว่า เราเชื่อว่าเราทำได้อืม
แล้วลาออกเป็นนักร้องบ้านนอกนั่งรถทัวร์
อยู่กรุงเทพแล้วแบบ ฉันจะเป็นผู้กำกับแล้วทุกคนก็แบบ เออมึงกินกระเท ยตื่นใช่ มันก็แบบกระเท ยตื่นอย่างเงี้ยตลอดซึ่งแบบ อืมอืมอืมกระเทย ตื่นเงี้ยเออเออแล้วไงล่ะ ก็มาถึงจุดนี้ได้นะ

คำถามข้อที่สามเลยจะถามเรื่องชีวิต

ความสัมพันธ์ครอบครัวเพราะว่าหลายเรื่องที่พี่ก๊อฟทำอะ
ก็จะพูดเรื่องความสัมพันธ์ครอบครัวที่มันซับซ้อน

ทีเนี้ยเลยอยากจะถามว่าคิดว่าหนังหรือซีรีส์เรื่องไหน

เราต้องการพูดสิ่งนี้ที่มันชัดเจนประเด็นเรื่อง

คือเราเชื่อเรื่องครอบครัวคือพื้นฐานของสังคม
เราเชื่อว่าครอบครัวคือจุดเริ่มต้น
ถ้ามันมีกำแพงที่มองไม่เห็นตั้งอยู่ในครอบครัว
มันต้องทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันขึ้นมาเนี่ย
ความรักที่เราเรียกว่าครอบครัวเนี่ย มันมีปัญหาแน่นอนอืม
ถ้ามันมีกำแพงที่มองไม่เห็นที่เราเรียกว่า
ความไม่เข้าใจเรื่องความหลากหลายทางเพศ
หรือความ ความเป็นเพศบทบาททางเพศเนี่ย อืม
แล้วเราก็ทำหนัง แล้วเราก็เชื่อเรื่องแบบนี้
ก็ยังมีนักวิจารณ์ที่แบบเขาก็ยังวิจารณ์ว่าเอ้ยก็
ทำหนังมาขนาดนี้ยังยังเชื่อเรื่องครอบครัวอยู่เลย
ยังโลกสวย กับครอบครัวอยู่เลย อืม
เราก็พูดถึงครอบครัว ที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งนั้นเลย อืม
แต่อย่าลืมว่าไอ้ครอบครัวที่มีปัญหาเหล่านี้มันคือสังคมเว้ย

แล้วมันก็ทำให้ครอบครัวเหล่านี้มีความเชื่อแบบนี้

เพราะฉะนั้นต่อให้นักวิจารณ์จะบอกว่าเฮ้ยพี่ก๊อฟไม่ยอมไปสุด
ไม่ยอมไปจนถึงแบบความเป็นปัจเจกเต็มที่
ก็ยังกลับมาอยู่ที่เชื่อว่าครอบครัว

เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ยังเชื่อไงว่ามันเป็นต้นเหตุของปัญหา
มันคือความเชื่อของสังคมที่มากดทับครอบครัว อื
แต่ว่าพี่ก็ยังเชื่อด้วยไหมว่าจริงๆมันก็ยังมีความหวัง
ถ้าเกิดเราพยายามทำความเข้าใจกันอะไรเงี้ย

หนังเราไม่ได้ dark ไปสุดจนแบบหนังเราจบแล้วไม่มีความหวังอะ

ซึ่งก็แน่นอนบางทีเราก็โดนค่อนขอดเรื่องเรื่องที่เราแบบยัง romanticize และยังมีความหวัง
ทั้งที่หนังเราอะ dark แบบ dark ไปแล้ว แต่ว่ามึงก็ยัง ยังจะมา

แต่ไม่เป็นไรมันก็ คือรสนิยมของคนดูแต่ละ คน แต่ละคนอืมอืมอืมอืมอืม
แล้วเราก็เคารพแล้วเราก็ชอบอ่านคำวิจารณ์อยู่แล้วล่ะ
นะว่าในในเมื่อนักวิจารณ์แต่ละคนเขาก็ดูหนังมามากกว่าเราอะเนาะ
เขาก็จะมีมุมมองตามที่เขาได้เห็น

แต่ถ้าถามว่าหนังเรื่องไหน

โคเรดะ ใช่โคเรดะ ซึ่งเราไปดูหนังเรื่องโคโรดะ
ที่คานส์ แล้วปีนั้นเนี่ย เรา โอ้

ได้เข้าไปดูในโรงจำได้เลยว่า

ลุกไม่ได้ ร้องไห้ตายห่าอยู่เป็นตะคริว
อีนี่มึงจะมาเป็นตะคริวอะไรกูกำลังพูดถึงหนังระดับโลกขนาด

คือเราเชื่อเรื่องครอบครัวไงแล้วเรามาเจอครอบครัวที่มันไม่ใช่ครอบครัวแบบเนี้ย เออ
เราก็เลยตายไปเลยกับหนังเรื่องแบบ
ครอบครัวที่มันไม่ได้แบบมาตามทางแบบสายเลือด

เหมือนมันทลายขนบธรรมเนียมทุกอย่างที่เรา เชื่อมาตลอด ใช่ ใช่
ใช่เราก็เลยชอบเรื่องหนังเรื่องนี้มาก แล้วมันก็สามารถเล่าได้
ได้โดนตัวเรา เพราะว่าเรารู้ว่าชีวิตในแต่ละคนทุกคนมีครอบครัวจริง ๆ
แต่ทุกคนในชีวิตก็ต่างมีครอบครัวที่อยู่ข้างนอก
ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่ทำหนังด้วยกัน ครอบครัวที่ ฮีลใจกัน เพื่อนสาวกัน อ่า อืม
หรือเพื่อนตรงนี้ด้วยกันมันก็จะมีคำว่าครอบครัวแบบที่ไม่ใช่ครอบครัวที่เรารู้จัก อืม
อยากรู้ว่ามีหนังเรื่องไหนไหมที่แบบว่าดูแล้วนึกถึงสภาพแล้วก็ ระบบสังคมแบบไทย
ที่แบบสะท้อนแบบอุ๊ยดูแล้วแบบอู้นี่ โซไทยจังอะไร

อีเหี้ยจากจุดเริ่มต้นที่มึงแบบตลกอยู่ในแบบนั้นจน มึงไปถึงเกาะนั้นได้คือแบบ เออเออ
มึงพากูไปออกทะเลเรียกว่าออกทะเล เลย อืม
แต่ออกไปไกลแล้วไปถึงจุดหมายว่ะ
คือมันพูดเรื่องคนชนชนชั้นสูงที่เรือ แตกแล้ว ใช่

มันมีมันมีพวกคนที่มีสถานะ มีสถานะ ใช่ใช่แล้วมัน
ใช่มันคือพูดถึงสถานะทางสังคม

และมันได้เห็นทัศนคติของชนชั้นแต่ละชนชั้น
แล้วมันก็ได้เห็นว่าถ้าคนแต่ละชนชั้นนั้น
ไปอยู่จุดที่ต้องตัดสินใจ อืม เป็นเหตุการณ์แล้วก็ conflict ที่แบบเดียวกันอะ อืมใช่ ไปอยู่ conflict ตรง นั้นแล้วมึงจะคิดยังไงวะ

ยอมรับเลยว่าแบบมันดูสนุกดูง่าย
แล้วก็มันทำความเข้าใจกับคนดู
แล้วมันสะท้อนสังคมไทยได้ไทยไทยทั้งที่เป็นหนัง
มันพีคในพีคในพีคเรื่องนี้ก็เลยแบบเออมันไทยไทยอะ
พูดกันมาหลายอย่างทั้งประวัติศาสตร์และอะไรต่างๆใช่ไหม
ก็ได้รู้จัก ไป มากมาย อืม นี่
อย่างล่าสุดเขาไปเกาหลีมานะเนี่ยคนเนี้ย ไปทำ

แต่ว่าอนาคตก็อาจจะมี collab กับเกาหลี
อาจจะนำไปก่อเกาหลีก็ได้นะ
ฉันก็ยังเชื่อว่าฉันแบบน่าจะเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ออสการ์อะไรอย่างเงี้ย

ดีนะดีนะเพราะว่าก็คือเขาก็เคยคิดว่าเขาจะได้สุพรรณหงส์มาแล้วไง

แปลว่าถ้าเขาคิดว่าเขาจะได้ออสการ์ก็แปลว่าเขาก็จะได้

ก็อาจจะได้ก็ได้ไงเออก็อยากได้อะ

ในเมื่อเขาจะไม่ได้หนีพวกเราไปไหนเนาะ เราก็เลยอยากจะให้เขาฝากหน่อย ฝากถึงคนรุ่นใหม่ ๆ ที่แบบว่าอยากจะ อืม
เข้ามาเป็นผู้กำกับเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย เออว่าแบบเราควรจะมองการทำงานในบ้านเมืองนี้อย่างไรต่อไป ในวงการบันเทิงคือเรารู้สึกว่าประสบการณ์ของเรา
ทำงานมานานแบบสิบกว่าปียี่สิบปีก็จริง

มันก็ไม่ได้เหมือนกับประสบการณ์เด็กทุกวันนี้

เราคงไม่ได้คาดหวังที่มันจะมีประสบการณ์ชีวิตเหมือนกัน

ประสบการณ์ชีวิตเราอาจจะใช้ไม่ได้กับชีวิตพวกเขาก็ได้

แต่ว่าแน่นอนเราไม่ได้เกิดมาพร้อมกับเทคโนโลยี

แต่ว่าสิ่งที่เราบอกได้กับทุกคนณเวลานี้
ก็คือถ้าเรามีความฝัน

ทำไปเลย ไม่มีบทเรียนอะไรที่จะใช้กับชีวิตเราได้หรอก

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงได้จะบอกว่าถ้ามีความฝันแล้วนอนอยู่

เพราะฉะนั้นก็ต้องลุกขึ้นมานะตื่นขึ้นมาลุกขึ้นมา

มันก็เป็นสิ่งที่เราทำแล้วเราก็ยอมรับมัน
ส่วนตัวพี่เองก็ไม่เคยคิดจะกลับไปแก้ไขอดีตใดๆเลย

ทุกอย่างที่เราเคยทำไม่ว่าจะผิดพลาด
หรือจะถูกต้องมันผ่านไปแล้ว

ก็เก็บสิ่งเหล่านั้นมาเป็นประสบการณ์นะ
แต่ก็ไม่จมอยู่กับความทุกข์ที่เคยผ่านมา
ไม่จมอยู่กับความสุขที่เคยผ่านมา

สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณพี่กอล์ฟนะ
ธันวรินทร์ ไม่ผิด แล้วนะพูดไม่ผิดแล้วนะอืม ถูก ต้องไม่ผิดแล้ว
จากการพบกันของเราก็ทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นไง

ผ่านอะไรกันมาด้วยกันพอสมควร อืม ใช่ เราก็จะ
พูดแล้วนะเราอะ เราจะพูดปาล์มทองคำไปได้ไงพี่เจ้ยเขาได้ไปแล้วไง ตอนนี้กล้าพูดออสการ์เขายังไม่มีใคร ได้ไงคนไทย เออก็พูดไปเถอะอืม เอาออสการ์ก่อนเออ เออ ได้ ลองดูลองดู ก็ไม่แน่ อะคุณเคนจิครับ
สามารถฟังและดูรายการของเราได้ที่ไหนบ้างเอ่ย

ก็จะเห็นความสวยงามของแขกที่มาอยู่กับเรา
ขนตาปังๆของพี่ก๊อฟนะครับ เออ

ไม่ไม่บางหน้ากูปะเนี่ย เดี๋ยว
กลัวไม่เห็นเงี้ยเหรอ ก็เป็นว่า อืมก็ไม่เห็น

ซึ่งก็จะเป็นหน้าใหม่กว่านี้อีก มันไม่ใหม่ไปกว่านี้แล้วค่ะ

โอ้ยหน้าใหม่ก็เสียเงินอีก อืม โอเคได้ โอเค

ตัดจบเลยดีกว่า ไม่งั้น
ครับ ได้ ได้ จบไม่ได้ไปทำงานต่อ แล้วเนี่ย